พูดถึงเรื่องของขนมกันบ้าง

ทำยากบ้างหาโอกาสทานยากนะคะ

จะพาไปทานขนมโบราณของชาวสตูนกัน
หน้าตาสวยงามมากรสชาตินี่ดี

หน้าตาสวยงามเนอะสีสันสดใสทีเดียวล่ะ

นาโต๊ะพ่อจังหวัดสตูนค่ะ

สมาชิกกลุ่มวิสาหกิจนั้นเป็นคน

แล้วบอกว่าขนมชนิดนี้นะคะทำมากว่าร้อยปีแล้ว

ทำในวังเก่าเจ้าเมืองเชื้อสายมุสลิม

เป็นขนมประจำเทศกาลสำคัญของมุสลิม

ขนมนี้นะคะก็มีขั้นตอนการทำ

ถ้าติดขั้นตอนไหนเนี่ยขนมจะไม่อร่อยเลยนะ

สมัยโบราณจะใช้ข้าวเหนียวแช่ค้างคืนแล้วเอามาตำ
แต่ว่าสมัยนี้ใช้แป้งข้าวเหนียวมานวดกับน้ำเกลือ

เสร็จแล้วเราก็พับทบไปทบมา

ก็จะออกมาเป็นหน้าตาขนมสวยงาม

แล้วก็ทานแล้วจะกรุบกรอบหน่อยนะคะ

มันใช้เวลาแล้วก็ต้องใช้ความประนีตนะคะ

ทางกลุ่มบอกว่านำมาจำหน่ายในราคาพิเศษเลย

หรือซื้อแบบเหมาก็สามถุงร้อยเท่านั้น

ตอนนี้ขนมบุหงาบูดะเป็นที่ต้องการ
แล้วก็กลายเป็นขนมขึ้นชื่อของจังหวัดนะคะ
ก็นิยมนำไปใส่เป็นหัวขันหมากในงานมงคลสมรส
เพราะดูลักษณะรูปทรงมันเหมือนกับเป็นหมอน

ก็เปรียบเทียบเหมือนว่าการเริ่มต้นใช้ชีวิตคู่

เรียงเคียงหมอนใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุขแบบหอมหวาน

ใช่ค่ะก็เรียกว่าราคาย่อมเยาว์
เป็นขนมที่หาทานยากรสชาติหอมอร่อยนะคะ
เห็นแบบนี้ก็อยากจะเหมามาเยอะ

คือมาทานมาแจกเนี่ยราคามันก็อยู่ที่สักเท่าไหร่นะถุง สามถุงร้อย สามถุงร้อย

นั้น แบบนี้ก็สามารถซื้อหากันได้สบายเลยนะคะ ร้อยหนึ่งเราแจกกัน

นะเปิดมาเงินไม่มี ไปหาอะไร เอียงกระดอกกระเดียอะไรกันนักกันหนาเรื่อง เอียงกระดอกกระเดียเนี่ยกับกระเป๋าตังค์ เก็บเก็บ
เก็บ โชว์จังอะว่าไม่มีอะ แม้เมื่อกี้แอบยัดใส่อีกข้างหนึ่งไว้เห็นขี่ฮกเนี่ยขี่ฮกทางเพ
ชอบซ่อนเงิน กี่หกต่างเพศนะโกหก
ผู้หญิงเนี่ยมีเซนต์มีเซนต์
ผมไม่ได้พูดนะเจอทุกทีไม่รู้เป็นไร